ถึงแม้ว่าน้ำมันจะแพงมะนาวจะแพงแต่เชียงใหม่ครับอะไรถูกรู้ไหมฮะ

นมจีนเขาขายห้าบาทอะ

เออ ก็ไม่ได้น้อยนะก็ไม่ได้น้อยนะ ครับใช่ ไม่ได้น้อยเลย
แต่ร้านนี้แค่ชื่อร้านก็บอกแล้วครับชื่อร้านขนมจีนห้าบาท
อยู่ในซอยข้างธนาคารกรุงไทยฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายครับ
ที่เขาขายแต่ละวันเนี่ยมีอะไร ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำยา แกงเขียวหวาน แล้วก็พะแนง ก็จานละ ห้า บาทเริ่มต้นครับ ค่ะ
แพงสุดเนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นเองอันนี้คือพิเศษแล้วนะฮะ
นอกจากขนมจีนแล้วยังมีข้าวราดแกงแล้วก็เมนูยำต่างๆด้วยครับ
ยำปลาดุกฟูยำแหนมยำหมูยอยำไข่ดาวแล้วก็ยำรวม
ราคาเพียงแค่สี่สิบบาทนี่ผมกับพี่เบิร์ตเนี่ยไปร้านนี้นะ สั่งกันคนละยำ

คือพี่ขอเลือกยำก่อนได้ไหม
คนละลอลิงหรือรอเรือ
นะคนละยำนะซึ่งเมนูขนมจีนเนี่ยสุดฮิตเลยครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาแถมผักสดใครชอบกินผักนะเติมไม่อั้นครับ

นางสาวอัชราพรวีรพันธ์ครับเจ้าของร้านวัยสามสิบหกปี
บอกโอ๊ยขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
ขายมายี่สิบกว่าปีจนมาถึงรุ่นเธอเนี่ย
และขายมาห้าบาทตลอดครับไม่เคยปรับราคาเลย
ทุกวันนี้ก็ห้าบาทลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใคร
เป็นนักศึกษาเป็นคนวัยทำงาน
เหตุผลว่าเฮ้ยพี่พี่ทำไมขายถูกขนาดนั้นน่ะ
หลักคืออยากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับนักศึกษาครับ
นักศึกษายังไม่มีรายได้ไงฮะ
พอช่วยนักศึกษาประหยัดรายได้ช่วยใครอีก
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ของนักศึกษาด้วย

ถึงแม้ว่าตอนนี้วัตถุดิบต่างจะปรับราคาขึ้น
แต่ทางร้านยืนยันยังไงยืนที่ราคาเริ่มต้นห้าบาทครับ

เติมน้ำมันดีกว่าอาจจะแพงกว่านะครับ
จากลูกค้ากลุ่มนักศึกษาแล้ว
ชาวบ้านรวมไปถึงบรรดาศิษย์เก่า
แถวแถวมแม่โจ้เนี่ยนะฮะก็แวะเวียนกลับมาอุดหนุนกันเยอะเลย
เธอก็ดีใจครับที่โอ้โหขนาดคนเรียนจบไปตั้งนาน
วัยทำงานมีลูกกันแล้วยังจดจำได้
ยังมาเป็นส่วนหนึ่งของการซื้อร้านของเธอนั่นแหละฮะ

ใครอยากไปอุดหนุนครับแวะไปได้ทุกวันเลย
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนสี่โมงครึ่งตอนเย็น
หยุดวันเดียวขอหยุดพักวันอาทิตย์ครับ
โทรไปได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่ ไม่ดีจริงๆยังมีร้านแบบนี้อยู่นะครับ
บาทเองดีจังเลยประหยัดนะคะ

เออยังถูกอะถูกมากด้วย